มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาก็รวมตัวกัน
จะไปงานศพของรุ่นน้องที่เสียชีวิต

เราและนายคือซ้อมให้กับน้องที่เสียชีวิต
นั่งอยู่ที่แพรริมน้ำภายในวัดแห่งหนึ่ง

ทำให้เขาจมน้ำและก็เสียชีวิตเลยนะครับ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของ ยี่สิบเก้า มกราคม

มูลนิธิเสมอกันท่าจีน

นาทีแสวงหาอ่างทองนะฮะ

ช่วยกันงมค้นหาร่าง
ของนายชัยนันจันทร

อายุสิบเก้าปีพลัดตกน้ำ

หน้าวัดปากน้ำหมู่ห้าตำบลปากน้ำ
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

ร่างของน้องกี้เสียชีวิตแล้ว

ร่องรอยหรือว่าบาดแผลการถูกทำร้ายนะครับตำรวจภูทรเดิมบางนางบวช
ก็ไปสอบประคำพยานในที่

บอกว่าน้องกี้เป็นนักเรียนชั้นมหก
ของโรงเรียนธรรมโชธศึกษาลัย

กี้กับกลุ่มเพื่อนนักเรียน

ชาปนกิจศพของนายสตังคำศรีอายุสิบหกปี
ทีมข่าวเราไปสอบถามเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์คือในบีม
นายสหัสวัสดิ์รัตนวัฒน์บอกว่า

กี้กับกลุ่มเพื่อนเนี่ยพากันไปนั่งซ้อมร้องเพลงที่ชื่อว่า
เพลงเราและนายเพื่อร้องส่งดวงวิญญาณของเพื่อนที่เสียชีวิต
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็พากันไปนั่งซ้อมที่แพร่ท่าน้ำที่
วัดเนี่ยสร้างขึ้นมาให้ประชาชนไปทำบุญไปให้อาหารปลา
ตรงเนี้ยคนก็จะไปเยอะนะครับจากนั้นกี้กับเพื่อนก็ชวนกันไป
ถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพเอาไว้เป็นที่บรรลึกเนี่ยแพร่อันนี้
คุณผู้ชมนะก็ดูแล้วเหมือนมันก็คงแข็งแรงก็คงนั่งได้
เดินได้ตามปกตินะครับแล้วก็นั่งคุยกันบนแพร่น้องกี้กับ
เพื่อนสี่คนไปนั่งที่ราวเหล็กของแพร่อันนี้เห็นไหมราวเหล็ก
ที่มันกั้นอยู่เนี่ยฮะค่ะนะครับจู่จู่เนี่ยราวเหล็กมันหักน้องกี้เนี่ย
หงายท้องตกแม่น้ำท่าจีนไปคือดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าจะมี
ปัญหาอะไรคือตกไปปุ๊บก็น่าจะขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าหลัง
จะตกไปน้องกี้จมหายทันทีนะครับนะฮะเพราะว่าว่ายน้ำ
ไม่เป็นและน้องกี้เนี่ยเป็นคนรูปร่างตัวใหญ่คืออ้วน อ้วน ค่ะ
ด้วยเพื่อนสามคนที่ไม่ตกไปพยายามใช้มือจับเป็นแพร่ยื่นออกไป
เพื่อช่วยกี้นะครับมีหนึ่งในสามคนรีบกระโดดลงไปช่วยแต่ว่า
กิ้งไม่เจอก็เลยรีบขึ้นมาแล้วแจ้งกู้ภัยผ่านไปแปดชั่วโมง
โอ้โหคุณผู้ชมถึงจะเจอร่างครับนะฮะซึ่งร่างของกี้เนี่ยอยู่
ห่างจากแพร่เพียงห้าเมตรแต่ตอนแรกเนี่ยหากันไม่เจอนะฮะเอาไป
ฟังเสียงของเพื่อนที่เล่าเหตุการณ์นะครับ
น้ำเดินลงมานั่งด้วยก็คุยกัน ไปเรื่อยอย่างเงี้ย แล้ว จะ
พักเหล็กมันหัก ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นแล้วก็มีเพื่อน
อีกคนนึงโดดตามไปครับ กี้ก็หายไป ครับ แล้วกี้อะ หายไปเลยเหรอ เขาได้เขาปกติกี้ว่ายน้ำเป็นไหมครับผม ว่ายน้ำไม่เป็น
เขาได้ตกก็ตกไปเขาได้มีการตะเกียกตะกายขึ้นมาไหม ไม่มีนะครับ เหมือนโยนหินลงน้ำอะไม่ไม่ได้มีตะกายอะไรเลย นี่ฮะน้อง
เขาเล่า คือหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วจังหวะช่วงที่มันอาจจะมี
การตีตีตีมือตะกงตะกายอะไรบ้างแม้จะว่ายน้ำไม่เป็น เพื่อน มีไหม
บอกว่าไม่มีเลยเหมือนโยนก้อนหินลงน้ำ คือจ้อมแล้วหายไปเลยแบบนี้
นะครับสำหรับศพของกี้นั้นครอบครัวได้นำไปประกอบพิธี
ทางศาสนาครับ ที่วัดราชสัทธาธรรมที่อำเภอด่านช้างจังหวัด
สุพรรณบุรีแล้วก็จะชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะจะไปนั่งพง
แพร่ตรงไหนดูสิมันแข็งแรงไหมอย่าไปนั่งตรงที่มัน
แบบไม่ค่อยแข็งแรงก็อย่าไปยุ่งไปเกี่ยวกับห้องกับมันนะครับ
นั่งในที่นั่งที่เขาจัดเอาไว้ให้กันนะคะเพื่อความ